ใช่ค่ะเรื่องของน้องการเนี่ยคุณผู้ชมวันนี้ก็ถือว่าครบเจ็ดวันการจากไปของน้อง
พอน้องหายไปตั้งแต่สี่กรกฎาคมพบศพหกกรกฎานะคะ
วันนี้เนี่ยวันที่ สิบสาม กรกฎาคมซึ่งมีการจัดพิธีฌาปนกิจของน้องการเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้คุณอาทั้งคุณอาผู้หญิงอาผู้ชายก็ตกลงกันจะเก็บอัฐิของน้อง
ฝากเอาไว้ที่วัดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะมีการทำบุญครบรอบหนึ่งร้อยวันการจากไปของน้อง
แล้วที่พักของน้องอะค่ะที่บอกว่าเป็นเต็นท์อยู่หน้าอยู่ข้างบ้านเนี่ย
ตอนนี้อาก็ยังไม่ได้เก็บนะอาบอกว่าคิดถึงหลานตั้งใจด้วย
ตั้งใจว่าหลังจากนี้อาจจะกินเจทุกวันพระเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับน้อง
ซึ่งบรรยากาศที่บ้านของคุณอาที่เมื่อก่อนก็มีน้องการอยู่ด้วย
ปรากฏว่าบ้านของอาในวันนี้ก็มีแต่ความเงียบค่ะไม่ได้มีเสียงหัวเราะ
ไม่มีความร่าเริงของน้องการเด็กชายวัยหกขวบ แล้วก็เพื่อนรักทั้งสองตัวของน้องการ
คือเจ้าน้ำตาลกับเจ้าโอวันตินคุณผู้ชมดูอาการมันสิคะ
มันก็แปลกไปก็เสื่องซึมเพราะว่าปกติแล้วน้องการอยู่เนี่ย
เขาจะเล่นกับเจ้าน้ำตาลเจ้าโอวันตินไปเล่นตามสวนเก็บมังคุดกิน
ส่วนเต็นต์ของน้องการเนี่ยนะคะที่เป็นที่ให้น้องการได้นอนเนี่ย
ยังคงอยู่สภาพเดิมคุณอาบอกว่ายังไม่เก็บค่ะ
คือเต็นต์ที่น้องการนอนเนี่ยนะคะข้างบ้านเพราะว่ายังคิดถึงหลานอยู่
หลังจากถัดจากเต็นต์ไปเนี่ยก็จะเป็นห้องของพี่สาวที่กั้น
เอาไว้ก็อยู่นอกตัวบ้านเหมือนกันคุณอาเนี่ยยืนยันนะ
บอกว่าน้องการไม่ได้โดดเดี่ยวนอนนอกบ้านเพียงลำพังนะ
แต่เลี้ยงน้องการเนี่ยน้องการได้รับความรักเหมือนกับเลี้ยงลูก
ดูแลเท่ากันทุกคน หน้าบ้านเนี่ยทีมข่าวของเราก็สังเกต
เห็นว่ามีเต็นต์สีชมพูเป็นเต็นท์สำหรับเด็กเล็กอายุ สองถึงสาม ปีเนี่ย
กางเอาไว้อยู่นอกตัวบ้านเหมือนกัน นี่ค่ะเต็นท์สีชมพู
อาสะพ้ายของน้องการเนี่ยก็ชี้แจงประเด็นที่สังคมโจมตีนะ
บอกว่าอาเนี่ยเอาหลานมาเลี้ยงดูแล้วก็ไม่ได้รับความรัก
ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่อาบอกว่าไม่จริงเลย
อาดูแลแล้วก็รักน้องการเหมือนลูกแท้
อย่างประเด็นของเรื่องหน้ากากอนามัยที่บอกว่าไม่มีให้น้องใส่ไปโรงเรียนเนี่ย
คืออาก็บอกว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยก็ซื้อให้แล้วก็ได้รับแจกจากโรงเรียนด้วย
อย่างชุดพันละก็โรงเรียนเขาก็จัดหาให้ตามระเบียบ
เพราะว่าน้องการเองเนี่ยเพิ่งจะเข้าไปเรียนได้สามวัน
คือไม่เหมือนเพื่อนคนอื่นไงคะที่เขาเข้าไปเรียนที่โรงเรียนนี้นานแล้ว
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมตามข่าว
ทางผอโรงเรียนวัดโป่งแรดเนี่ยก็ยืนยันแล้วเรื่องเกี่ยวกับชุดพละของน้องการ
ส่วนเรื่องการทำบุญกระดูกของน้องการหลังจากนี้
ทั้งคุณอาผู้หญิงคุณอาผู้ชายก็ฝากกระดูกน้องการเอาไว้ที่วัดโป่งแร็ด
แล้วก็รอจะทำบุญครบรอบหนึ่งร้อยวัน
ทีนี้ก็เลยถามว่าคุณอาทำไมไม่มีการทำบุญครบเจ็ดวันล่ะ
อาบอกว่าเอาจริงอาก็ไม่ค่อยจะมีตังค์มีรายได้ไม่เยอะ
ก็เลยตั้งใจว่าเก็บเอาไว้ทำร้อยวันทีเดียวเลยดีกว่า
แล้วหลังจากนั้นก็จะนำกระดูกน้องการนำอัฐิไปลอยอังคารที่ทะเล
ก็เป็นสถานที่ที่น้องการชอบแล้วก็อยากไป
แต่ทีนี้อาบอกว่าน้องเคยบอกว่าอยากไปทะเล
แต่ตัวคุณอายังไม่มีเวลาพาไปเลย
ทีนี้ทางตัวคุณอาผู้หญิงอาผู้ชายก็เลยตกลงกันด้วยนะ
ทุกวันพระเนี่ยจะกินเจเพื่อเป็นการส่ง กุศลผลบุญต่างๆอุทิศ
ให้กับน้องการเพื่อให้ไปอยู่พบภูมิที่ดี

คุณอาของน้องการก็บอกว่าทางครอบครัวก็ยังทำใจไม่ได้อยู่เหมือนเดิม
แล้วก็ที่สำคัญแม้ว่าคนในโลกโซเชียลจะโจมตีครอบครัว
โจมตีอายังไงก็ตามนะแต่อายืนยันว่าอาเลี้ยงดูน้องการเป็นอย่างดี
ส่วนเรื่องของการพิสูจน์และการคลี่คลายคดีว่าน้องการตายอย่างไรนั้นนะครับ
ก็ต้องรอผลจากทางตำรวจก่อนแล้วก็ผลชนะสูตรอย่างครบถ้วนอีกครั้ง
ทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยตอนนี้ได้มีการเชิญชวนให้ลูกบ้านคนในชุมชนเนี่ย
ช่วยกันหน่อยช่วยกันเคลียร์ชุมชนหน่อยว่าจุดไหนที่จะเป็นจุดที่พบกระดูกอะไรอีกหรือเปล่า
ช่วยกันหาช่วยกันควานหากันหน่อยเพื่อจะเอาไปเป็นหลักฐานทั้งหมด
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ชิ้นส่วนท่อนล่างของน้องก็ยังไม่เจอ
แล้วก็ประเด็นที่มีเพจไปนำเสนอว่าเรื่องของน้องเนี่ยสื่อก็ไม่เล่นไม่ทำข่าวเงียบไป
มันจะปล่อยให้ทุกอย่างมันเงียบหายไปกับสายลมหรือเปล่ายังยืนยันนะคะ
สื่อก็ยังคงเกาะติดเรื่องของน้องการอยู่ไม่แพ้เรื่องของน้องชมพู่เลยเหมือนกัน
ใช่นะครับเพราะเรายังคงมีความสงสัยเรื่องของน้องการตายได้อย่างไรนะฮะส่วน